ขนมอร่อยๆมาให้คุณผู้ชมได้ทานกันถึงที่เอ๊ะคุณผู้ชมหรือเรานะที่ได้ทาน พวกเราสามคนเอามาให้ดู พวกเรานี่แหละค่ะ

เขาบอกกันแชร์กันดังเขาแชร์กันมาว่า
กลางวันเนี่ยขายขนมปังนะพ่อค้า
กลางคืนเนี่ยเป็นเทรนเนอร์

ขนมปังกับกล้ามเนี่ยอันไหนใหญ่กว่ากัน
ดิฉันก็เลยอยากจะท้าพิสูจน์ดูวันนี้ว่า

แต่ดิฉันไปชิมมาแล้วว่ามันอร่อยจริง

เดี๋ยวก่อนใจเย็นเล่าให้ฟังก่อนอะไรมันยังไง
ต้องชิมก่อนจะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า

แบบนี้เนี่ยยังไง มันข้ามหน้าข้ามตากันมากเลย เอาคุณไม่ชิมเหรอ?

เดี๋ยวให้ดูก่อนเวลากินเนี่ยมันต้องกินกับนี่

อาจจะดูแบบว่าสีมันอาจจะเหลืองนิดนึ

ในสตูเรามันเป็นสตูแบบกราฟิกไง

หอม อย่างแรกเลยมันหอมนะแล้วก็งาบ หอม

เดี๋ยวมันมีขนมปังเนยสด มันมีสองแบบไง
ก็คือเป็นขนมปังสังขยาและขนมปังเนยสด
คุณผู้ชมอันนี้ไม่ต้องเอาไปจิ้มสังขยาแล้ว

ถ้าคนชอบหวานก็จิ้มก็ได้แต่ว่าคือขายเป็นแยกชุดไง
อันนี้ก็ลองลองชิมดู

เวลาเขาทำเขาก็จะแบบมีขั้นตอนการทำ
คือน้องเขาเป็นคนแบบว่าทำสูตรขนมปังขึ้นมาเอง

เดี๋ยวเราเกริ่นก่อนว่าน้องเขาเป็นใครมาจากไหนพ่อค้าเนี่ยคือใคร
เพราะว่าในโซเชียลเนี่ยโอ้โหกล้ามใหญ่กล้ามโต

น้องมีชื่อว่าณนัทพงศ์วงเผ่าไทยนะคะหรือว่าน้องนนนั่นเอง น้องนนน้องนน
น้องนนท์เนี่ยเป็นพ่อค้าขนมปังหน้าใสที่โด่งดังมากนะคะ
น้องนนท์เนี่ยคือจริงแล้วเขาเป็นลูกเป็นหลานของเจ้าของร้านราดหน้าร้านดัง
อยู่ที่ศรีราชาร้านนั้นเปิดมาเป็นหกสิบปีแล้วเก่าแก่แล้ว
แต่ว่าที่น้องนนท์เขามาทำขนมปังเนี่ยเพราะว่าตัวเองเนี่ยชอบ
คือตอนแรกจบมหกแล้วกะว่าจะไปเรียนต่อต่างประท่งต่างประเทศ
แต่ว่าติดอะไรหลายอย่างก็เลยยังไม่ได้ไป
ก็เลยทำขนมปังขายค่าเวลาไป
ความที่แบบว่าเป็นลูกหลานพ่อค้าแม่ค้าไง
ก็เลยมาทำขนมปังขายดีกว่านะคะก็สนใจจนเริ่มที่จะไปเรียน
การทำขนมปังด้วยตัวเองแล้วก็มาเปิดร้านขายเห็นไหม
เด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่องการทำมาหากินเนี่ยก็น่าชื่นชมนะคุณนะ
และตอนนี้นะคะคือน้องนนท์เนี่ยเขาไปออกบูธขายขนมปังในงานงานหนึ่ง
ก็เลยทำให้ลูกคงลูกค้าที่ไปเนี่ยถ่ายรูปพ่อค้ามาลงในโซเชียลเยอะ
คนก็เลยเห็นว่าโอ้โหเป็นแบบเด็กอยู่เลยแล้วขยันทำมาหากิน
และที่สำคัญคือหน้าตาดีหุ่นดีด้วยอะไรอย่างนี้
พ่อค้าหล่อหน้าใสกล้ามใหญ่ขนมปังอร่อย
ครบสูตรครบจริงเห็นไหม
คนเนืองแน่นธรรมแมงนี่คือคนนี้มาซื้อขนมปังจริงนะ

เพราะว่า ใช่ขนมปังเขาก็เด็ดจริงอร่อยจริง ลายมือไม่ธรรมดา
ไม่อย่างนั้นเราไม่เอามาออกรายการหรอกคุณอยากเจอตัวหรือยัง
อ้าวงั้นเบิกตัวพ่อค้ามาเลยดีกว่า
ตัวจริงเสียงจริงหน้าตาเขาเป็นยังไง สวัสดีครับอ่าน้องนนท์ทางนี้เลยฮะทางนี้ สวัสดี
เลยฮะนี่เป็นไงนี่ลองเทียบกันดิ
เทียบหน้าแล้วผมน่าจะดูเป็นพ่อเลยนะ

ก็จะมีเป็นสังขยาใบเตยนะครับแล้วก็เนยสดครับ ครับ

ใบตองเอาไว้รองเอาไว้รองนอก
จากนี้เห็นเห็นที่ในแชร์เนี่ยเขามีแบบไส้อื่นด้วยป่ะ?
สังขยาแล้วก็มี มีชาไทยครับ

สูตรที่ขายดีก็คือเป็นขนมปังสังขยาใบเตย

แต่เคล็ดลับของเราเป็นยังไงแป้งเปิ้งไงเรามีการคัดสรรอะไรยังไงเลย
ใช่ครับแต่ว่าในส่วนผสมเนี่ยเราจะแบบใส่ของเหลวเยอะมาก
ซึ่งในอุณหภูมิปกติเนี่ยที่ร้านก็จะทำไม่ได้
ต้องพอดีผมทำเป็นห้องส่วนตัวห้องแอร์เลย

ไม่เคยรู้เลยนะว่าการทำขนมปังมันต้องอยู่ที่อุณหภูมิด้วย

ไปด้วยดูภาพไปด้วยนี่เห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นตอนตีแป้งอยู่ครับ

ต้องใช้มือแบบว่าที่เราเคยเห็นแล้ว
วันหนึ่งนี่ใช้แบบวัตถุดิบกี่กิโลเยอะขนาดไหนคะ?
ก็อย่างตีครั้งหนึ่งก็ประมาณ หก กิโลครับ

อันนี้ขายแบบหมดภายในเวลาอันรวดเร็ว
เราก็จะทำแบบว่าเยอะให้หมดพอแบบเท่ากับร้านปิดอะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากรู้เนี่ยสูตรของสังขยาใบเตยเนี่ยที่เขาว่าเด็ดเนี่ย
มันเป็นยังไงบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะ?
ครับก็คืออย่างที่ร้านนี้ก็ใช้ของดีนะครับ

ก็จะเป็นกะทิสดซึ่งเราต้องไปหาจากตลาด

ใช่เพราะว่าอย่างกะทิกล่องเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้นะ

ใส่ใจรายละเอียดมากก็คือเป็นเคล็ดลับของการทำสังขยาออกมา

เพียบเลย รอจะไปคั้นน้ำกะทิให้คุณอยู่ มี ครับ มีคุณผู้ ชมส่งมาขนมปังน่ากินมากเลย ร้านเราอยู่ที่ไหน ครับ
บอกหน่อยบอกหน่อย อยู่ที่ร้านราดหน้าในบุญครับ อยู่ที่ศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ อ๋อ

ใช่ครับเป็นร้านที่เปิดมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยครับ
เห็นต่อไปก็จะมีแพ็คเกจใหม่ออกมานะเป็นขนมปังไส้ลาดหน้า

เอาขนมปังแทนเส้นคุณกินคนแรกนะคะ
เดี๋ยวก่อนคือเนี่ยเขาแชร์กันแล้วเราก็เองก็โพสต์เองใช่ไหมว่า
กลางวันขายขนมปังกลางคืนเป็นเทรนเนอร์
จริงหรือเปล่าไหนโชว์กล้ามหน่อยไม่เชื่อหรอกอย่างนี้

ให้น้องเขาพูดคุยถึงเรื่องของการออกกำลังกายหน่อยดีกว่า
ทำไมเราไปถูกใจในการออกกำลังกงออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรยังไงเอ่ย

ก็ผมชอบออกกำลังกายตั้งแต่เด็กแล้ว

ก็อยากจะหุ่นดีอยากจะอยากจะใส่เสื้อผ้าสวย
คุณต้องหันไปบอกคุณชนะด้วยนะน้อง
อยากให้ผมทำตามน้องเขาไง
อันนี้ ก็ตามภาพเลย ครับเป็นยังไงนี่อย่างนี้ใช่ไหม คือเราไปถูกใจชอบในการออกกำลังกายอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไง
หมายถึงว่าไปเป็นแบบเทรนนงเทรนเนอร์อยากจะเป็นฟิตนงฟิตเน็ตอะไรอย่างนี้

สามปีแล้วเหรอ ใช่ครับ แต่ว่าผมจะอืมศึกษาโดยตรงมากกว่า
เอางี้ให้สอนคุณชนะและพวกเราหน่อยดีกว่า
บางทีสาวก็แบบชอบของหวานไงแต่มันก็ต้องเบิร์นด้วยต้องออกกำลังกาย
กันได้ใช่ไหมการทานของหวานไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยเนี่ย
ได้ครับ ต้อง ต้องแต่ต้องทานเป็นช่วงช่วงเช้าอย่างเงี้ย โอ เค

ตอนนี้ทานได้ครับ โอเค ใจเย็นออกกำลังกายก่อนเดี๋ยว เลยดีกว่านะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนมาออกกำลังกาย ไปไปไปตรงจุด เราจะ
ออกกำลังกาย มามามามาทางนี้ทางนี้ทางนี้คุณแม่ทางนี้มามามามามาเราเตรียมไว้แล้ว มา
เตรียมไว้แล้วนะ มีมีอะไร บ้างเอ่ยมีอะไรบ้างคะ อุปกรณ์ คุณก็ดิฉันยกดัมเบลสองข้างเลยเอาอันนี้ แล้วกันค่ะคุณเอาไหนเออคุณชนะเนี่ยไม่ช่วยเลย อะมา ดิฉันเอง แล้วเดี๋ยว จะไปกิน ขนม อ่านี่นี่นี่อย่างแรกอย่างแรก อะ น้องนนท์น้องนนท์ครับค่ะ เดี๋ยวให้เขาโชว์ความฟิตความใหญ่ของกล้าม ครับผมอ๋อ อืมอะ

ทำไปด้วยครับ อ๋อนี่นี่ตรงนี้จะได้ตรงไหนเอ่ย
จะได้เป็นนี่ครับ หน้าแขนใช่ อ๋อนี่ หน้าแขน
แขนด้านหน้าตรงนี้ อ่า อ่าแล้วน้องใบตอง
น้องใบตองทำอะไรทำอย่างนี้เหรอคะ อย่างนี้ก็ได้ครับผม แล้วดัมเบลที่น้องใบตองเขาเล่น ช่วย สอนน้องเขาหน่อยได้ไหม มันถูกต้องมันต้องเล่นยังไงสาวๆ จริงๆมันมี เทคนิคการ ถือใช่ไหมคะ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

ร้านอยู่ที่ศรีราชาครับผม อืม
ถ้าเป็นคนแถวนั้นก็สามารถแบบ search ในอินเทอร์เน็ตได้

นนท์วันนี้เป็นไงว่างไหมไปกินข้าวกันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ให้โทรไปชวนน้องเขาอย่างนั้น สอบถาม

ว่ามีงานก็สามารถโทรจ้างน้องเขาไปออกได้เหมือนกันเราให้เบอร์โทรศัพท์
ติดต่อเรื่องงานนะคะเอากระดาษปากกาให้ดิฉันด้วย เดี๋ยวจดไว้หมายเลขโทรศัพท์

เรื่องของการออกกำลังกายน้องเขาก็แนะนำไปแล้ว

นี่ไงคือมีเทรนเนอร์ที่ทำขนมขาย
จะได้รู้ว่าเราเนี่ยควรทานอะไรไม่ควรทานอะไรทานตอนไหนดียังไง
กินอะไรได้มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายยังไง
จะได้สุขภาพด้วยนะคะ

ขอบคุณน้องนนท์มากเลยนะครับ น่าจะทิพย์ น้องคะ ถืออยู่

นมปังนี่โอ้โหน่าทานมาก

ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณน้องนนท์นะคะ